เอาอีกแล้วทาอีกแล้ว
จะทาจะถูให้เห็นเลขเลยหรือไงครับ

งั้นให้คุณสุภาษาลาทาให้ขาวจั๊วแบบนี้ไปก่อน

แต่ว่าข่าวนี้ต้องบอกว่าอยากจะให้ชมดี

ได้ได้ตลอดรายการเลยเนาะน่ารักดีนะ

ระหว่างต้นไม้กับหน้าคุณพี่

และระหว่างหน้าคุณพี่กับหน้าสอสองของผม

แต่แน่นอนนะครับชาวบ้านเขาเตรียมแป้งไปที่วัดแห่งนี้นะครับ
วัดทรงเสวยตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท

จังหวัดชัยนาธคึกคักมากค่ะช่วงนี้
มีชาวบ้านทั้งชายแล้วก็หญิงนะคะ
ลงมือใช้แป้งทาถูทาถูเวียนไปที่ต้นตะเคียน

เหมือนคำวัยรุ่นเดี๋ยวนี้วนไปทาวนไปวนไป
ถ้าวนไปนะคะจนตอนนี้ต้นตะเคียนมันแผลบแล้วนะคะ
ขั้นตอนต่อไปคือการเล็ง
เล็งหาตัวเลขไปเสี่ยงโชคในงวดส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่นะคะหลังจากก่อนหน้านี้
เคยให้โชคชาวบ้านในงวดที่ผ่านมา

ครั้งแรกเลยที่ขอก็รางวัลที่สาม
แล้วก็มารางวัลที่สี่แล้วก็สามตัวสองตัวเรื่อยๆมามาก็มาซื้อลอตเตอรี่ที่นี่เลยค่ะแล้วก็ได้เลย ไม่ใช่ทุกงวดนะคะแต่ก็ถูกเรื่อยๆมา ไม่ใช่ทุกงวด

เขามีคำโอไหยพรตีดีนะ
ไล่ความยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อย

สำหรับเจ้าแม่ตะเคียนวัดทรงเสวย

นับเป็นต้นตะเคียนที่ใหญ่มากนะคะ

ไม่มีใครกล้าสัญจรผ่านไปมานะคะ
มาสมัยหลวงปู่ย้อยซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ศุกร์
แห่งวัดปากคลองมะขาม
เริ่มมีการพูดถึงบอกว่ามีคนเห็นผู้หญิงแต่งชุดไทยสวยงาม
บริเวณต้นตะเคียนแล้วก็ไปเข้าฝันชาวบ้านด้วย
ต่อมาต้นตะเคียนขนาดใหญ่ขึ้นอีกตามการเวลา
ชาวบ้านและพระในวัดมีความคิดจะโค้นต้นตะเคียน
เพราะว่าเกรงว่ากิ่งไม้จะหักลงมาสร้างความเสียหายให้กับวัด
แต่ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ค่ะก็เลยเปลี่ยนใจ
และช่วยกันรักษาต้นตะเคียนไว้จนถึงปัจจุบันนี้
และยังให้โชคลาภกับผู้ที่ศรัทธา
ส่วน ภาพที่เห็นประชาชนที่เห็นชาวบ้านที่เห็น
จะโชคดีหรือไม่โชคดีเดี๋ยวมาติดตามกันพรุ่งนี้นะคะ